โอ้โหนี่มันสี่ปีแล้วมั้งคดี ใช่

คือเพื่อนปุ้ยอยู่ในวงการธนาคาร
ก็โดนเหมือนกันแล้วก็ถามความคืบหน้ามาตลอด

นี่ก็ช็อกเหมือนกัน ช็อกจริงๆค่ะแล้วหนึ่งในนั้นคือคุณพิงกี้สาวิกาชัยเดช
คือที่มันเป็นที่น่าสนใจเพราะว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยเยอะ

ผู้เสียหายเท่าไหร่เกือบหมื่นใช่ไหม โอ้โห ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
คือโดนกันเยอะมากเลยอะคือบอกต่อกันไงดอม ครับ
ผลประกอบการดีผลตอบแทนดีแล้วก็ลงทุน
แล้วที่มันล่อใจพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชม
เขาบอกว่าถ้าคุณจะเอาเงินมาลงทุนไม่ต้องมีความรู้นะ

แล้วก็ประกันประกันความเสี่ยงว่าเงินต้นของคุณมันจะไม่ศูนย์
ใช่แล้วแรก ๆ ก็ก็ได้นะได้
ได้จริงเพื่อนที่ฉันได้จริง
ครับ แต่หลังจาก ค่ะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โห
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
ทีนี้ย้อนความสำหรับคดีนี้นิดเดียวค่ะ
ที่มีนายอภิรักษ์โกธิกับพวก
ได้ร่วมการหลอกลวงประชาชนด้วยการโฆษณา
ชักชวนประชาชนทั่วไปให้เข้าร่วมมาลงทุน
ผ่านช่องทางอินเตอร์เน็ตเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก แอปพลิเคชัน
อ้างบอกว่าจะนำเงินไปซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยน
เงินตราสกุลต่างซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ย
ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับดารา
แล้วก็คนที่มีชื่อเสียง หลายคนเลย หลายคนเลยครับ

ที่พี่เบิร์ตบอกตกใจหนึ่งในนั้นก็คือ
คุณพิงกี้สาวิกาชัยเดช
เป็นดาราชื่อดังนะคะ
นี่ค่ะโดนพร้อมกับครอบครัวนะคะ
โดนแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาหลักๆคือหนึ่ง
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน

และร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จ

ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน
นี่โดนสามข้อหานักเลยนะคะ

เมื่อวานอายการได้มีการยื่นฟ้องคุณพิงกี้

มีผู้เสียหายประมาณเกือบหมื่นคนเหมือนดอมบอก ครับ
รายมูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาทเยอะมากนะคะ
คดีนี้มีพี่ชายของคุณพิงกี้เป็นจำเลยที่หนึ่ง
พิงกี้เป็นจำเลยที่สองส่วนคุณแม่เป็นจำเลยที่สาม
รวมกับพวกทั้งหมด สิบเก้า คนนะคะเบื้องต้นจำเลยเนี่ยให้การปฏิเสธ ให้การปฏิเสธ ครับ
ต่อมาค่ะคุณพิงกี้จำเลยที่สองแล้วก็คุณแม่จำเลยที่สาม
มีการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยวางโฉนดเป็นหลักทรัพย์
มีคำสั่งออกมานะคะสารมีคำสั่งพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาแล้ว
แล้วก็มีผู้เสียหายเป็นวงกว้าง
ก็เลยไม่อนุญาตให้ประกันตัวพร้อมออกหมายขัง
ส่งเรือนจำทันทสถานหญิง นี่ค่ะ สารประทับรับฟ้องคดีไว้พิจารณา
เป็นคดีดำนะคะแล้วก็มีการสอบคำให้การจำเลยทุกคนแล้ว
จำเลยให้การปฏิเสธขอต่อสู้ในคดี
สารก็เลยมีการนัดคู่ความตรวจพยานหลักฐาน
วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เวลา เก้านาฬิกานะคะ
อธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณอายุธสินทพพันธ์เนี่ยบอกยืนยันบอกว่า
ทันทะสถานหญิงกลางได้มีการรับตัวคุณพิงกี้
กับคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะคือพอรับตัวปุ๊บ ครับ
จากนั้นก็นำตัวไปขังในแดนแรกรับเป็นเวลาห้าวัน
ก่อนจะนำตัวไปควบคุมตัวรวมกับผู้ต้องขังทั่วไป
ต้องขังทั่วไปนี่ถือว่าเป็นคดีคดีประวัติศาสตร์เลยนะ

รูปแบบของการแชร์ลูกโซ่มันจะมาในการ ร่วมลงทุนแบบนี้

คือเมื่อกี้ที่บอกว่าตกใจแล้วช็อกเพราะว่า
คือเอาล่ะ คุณพิงกี้เนี่ยมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่า
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะตามผมพูดตามหลักฐานนะครับ
แต่ที่ พอต้องถูกส่งเข้าเข้าทันทสถานเนี่ย
คือเรารู้สึกว่าคุณพี่เกี้ยเป็นดารามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีชื่อเสียง
ก็ไม่คิดว่าจะถึงขนาดนั้น
แต่พอฟังเหตุผลของทางอายการแล้ว
ก็เข้าใจว่ามูลค่าความเสียหายมันมากมายมหาศาลจริง
ใช่ค่ะสองพันกว่าล้านนะคะโอ้ตกใจเลย
พี่มดดำบอกว่าคือเห็นรายชื่อดาราแล้วถึงขั้นตกใจเลย
โดยเฉพาะคุณพิงกี้เนี่ยมีละครที่ถ่ายค้างไว้หลายเรื่องเหมือนกันนะ
จะมีจำเลยหลายท่านนะคุณผู้ชมในคดีนี้เนี่ย
ซึ่งตกเป็นจำเลยนะ แต่ ก็จะ ก่อนหน้านี้ให้ สัมภาษณ์ว่ารายงาน มาเราก็ รับทราบแล้วก็
เฮ้ยจริงพวกเขาเองก็เป็นเหยื่อนะ
เป็นเหยื่อที่โดนหลอกให้ไปลงทุนอีกทีนึง
ก็คือเมื่อเราเข้าไปลงทุนแล้ว
สิ่งที่เราทำคือเราจะไปชวนคนอื่นมา ต่อ นี่ไงใช่

ไอ้ผลตอบแทนที่เราเคยได้แรกๆมันไม่ได้แล้ว

อย่างคุณจ๊ะ ค่ะคุณจ๊ะ ตัวการร่วมไป

Forex เนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะ คือยังเทรดได้ต่างประเทศเขาก็เทรดกันเพียงแต่ว่าอาจจะต้องศึกษาหน่อยแล้วก็ ค่ะ
เตือนด้วยคุณผู้ชมเวลามีใครมาชวนลงทุนแล้วดูผลตอบแทน
มันดีเกินจริงอะไอ้นี่ตอนแรกเขาบอกว่าผลตอบแทน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ

มันจะเยอะเกินไปมันดีเกินจริงไปหน่อยต้องระวังด้วย